ดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเมื่อวานนี้มีน้องผู้หญิงคนนึงที่บอกว่าเขาไปทำจมูกมาแล้วจมูกมันครั้งแรกเนี่ยมันผิดพลาด
เธอก็พยายามสัญหาคลินิกที่ไว้ใจได้ยอมจ่ายราคาสูงเลยในการแก้จมูกหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ไปเอาซิลิโคนเก่าออกแล้วคือเมื่อวานเนี่ยคือวันที่นัดไปใส่ซิลิโคนแท่งใหม่
ปรากฏว่าไปถึงเสร็จปุ๊บ อยู่หัวใจหยุดเต้นบนเตียงผ่าตัด แล้วก็เสียชีวิตนะคะ
โอ้โหเรื่องนี้ต้องสอบกันยาวเลยแหละว่าตกลงมันเกิดอะไรมันคืออุบัติเหตุมันคือความผิดพลาดหรือว่าอย่างไร
แต่ที่แน่วันนี้ญาติญาติและครอบครัวน้องเนี่ยนิมนต์พระมาสวดอัญเชิญดวงวิญญาณแล้วนะคะ
นี่คือครอบครัวของน้องนิวนะคะน้องนิวเธออายุ ยี่สิบห้า ปี เธอเป็นเสมียนร้านซ่อมจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ค่ะ
นี่คือน้องนิวนะคะทางซ้ายเนี่ยเธอเสียชีวิตในห้องศัลยกรรมของคลินิกเสริมความงามในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเมื่อวานนี้ค่ะ
คือแฟนสาวของน้องนิวเล่าให้ฟัง ว่าน้องตั้งใจจะมาแก้จมูกก็หาข้อมูลอยู่หลายคลินิก
มาเจอคลินิกนี้เห็นว่าเป็นคลินิกชื่อดังแล้วราคาการแก้มันก็สูง
เลยคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยน่าจะโอเคน้องก็จ่ายเงินไม่ได้มีการมัดจำด้วยนะคะ
น้องจ่ายเต็มจำนวนเลยหนึ่งแสนสามหมื่นบาท ซึ่ง วิธีแก้ของที่นี่ก็คือเขาจะไม่ได้ใช้ซิลิโคนแล้ว
เขาจะเอากระดูกอ่อนซี่โครงมาแทนซิลิโคนเดิมคือเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายคลินิกก็ใช้วิธีนี้
ก่อนหน้านี้จะเป็นกระดูกหลังหูเดี๋ยวนี้ก็เป็นกระดูกซี่โครงบ้างนะคะ
ตกลงอะไรกันได้แล้วปุ๊บเนี่ยคลินิกก็นัดหมายให้ไปเอาซิลิโคนเก่าออก
พอแผลเก่าแห้งก็นัดให้มาทำศัลยกรรมแก้จมูกเมื่อวานนี้
มันต้องมีการดมยาสลบค่ะเพราะมันเป็นการผ่าตัดใหญ่เนอะ
ก็ตั้งแต่สิบโมงเช้าทีนี้ระหว่างผ่าตัดประมาณสักบ่ายสองโมงยี่สิบนาที
เขาบอกว่าน้องนิวเนี่ยแพ้ยาสลบค่ะ
และสี่โมงเย็นน้องเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น
แต่กู้ชีวิตน้องกลับมาไม่ได้ค่ะ
ทีมข่าวไปเจอคลิปของคุณปุ้ย
เธอเป็นหนึ่งในผู้ที่มาใช้บริการคลินิกตอนที่เกิดเหตุพอดีเลยพอดี
เมื่อวานเธอบอกเธอมีนัดฉีดหน้าที่คลินิกค่ะแต่ไปถึงก่อนเวลาไปถึงประมาณสักบ่ายสองโมงสี่สิบโอ้โห

พยาบาลเอาผ้าขนหนูเอาถังน้ำวิ่งเข้าวิ่งออกห้องผ่าตัด

บางช่วงเจ้าหน้าที่คลินิกก็เชิญให้คนไข้ที่รอพบแพทย์

ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกคลินิกก็ยังคงให้บริการตามปกติ
คุณปุ้ยเองก็ได้เข้าไปฉีดหน้าตามนัดนะ

ก็บอกว่าขอโทษด้วยนะคะวันนี้วุ่นวายหน่อย
พอดีมีเคสผ่าเสริมจมูกใช้กระดูกซี่โครง

คือตอนนั้นเหมือนน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่กำลังปั๊มกันอยู่

คือคุณปุ้ยเธอก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนักหนาอะไรขนาดไหน

แล้วคุณปุ้ยบอกพอพอเสร็จเรียบร้อย
กลับไปถึงบ้านเอ้าเห็นข่าว

อันนี้มันคือแปลว่าในห้องนั้นมีคนที่

และเขากำลังพยายามปั๊มหัวใจกู้ชีพ
ขึ้นมาอยู่มันร้ายแรงขนาดนั้นเลย
น้าชายกับน้าสาวของน้องนิวผู้ตาย

มีแต่แผลผ่าตัดที่ซี่โครงกับที่จมูกเท่านั้นเอง

บอกว่าต้องรอประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
ก็เลยยังไม่สามารถที่จะตอบอะไรได้ชัดเจนนะ
ว่าสุดท้ายแล้วน้องเกิดจากอะไร
แต่ว่าทางคลินิกบอกว่าน้องแพ้ยาสลบ

โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อรับร่างน้องนิวนะคะเพราะน้องมาผ่าชนะสูตรที่นี่ แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไรด้วยซ้ำและที่สำคัญที่สุดวันนี้น้องนิวมีนัดรับชุดครุยรับปริญญาที่ไปสั่งตัด
ลูกแม่ไม่มีโอกาสได้สวมชุดคุยเลย
เมื่อคืนคลินิกเองก็ติดต่อมานะ
บอกแม่ว่าจะขอรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ความความร้อนขึ้น

แล้วคือแบบเหมือนมันมีอยู่ตัวยีนอะไรของเขาที่อยู่ในร่างกายของเขาแล้ว
มันไป ไปไปโดนกับ ยาตัวนี้เข้าพอดี
แล้วมันก็ไปเป็นทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง
อย่าให้มันเกิดแบบนี้เลย
เข้าใจค่ะว่าอยากสวย
เพราะมันทำได้ ทุกคนมันทำได้
แต่ก็ต้องศึกษาและดูให้ดี
ด้านสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบคลินิกแห่งนี้นะคะ
ซึ่งก็เป็นคลินิกเวชกรรมที่ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการสถานพยาบาลถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ไม่ได้ขออนุญาตเพิ่มเติมบริการห้องผ่าตัดเล็กและห้องผ่าตัดใหญ่ในใบอนุญาตค่ะ
ผู้ทำการผ่าตัดและวิสัญญีแพทย์ก็มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมและวุฒิบัตร
แต่ว่าแพทย์ทั้งสองคนก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบวิชาชีพของคลินิกเวชกรรมนะคะ
แล้วก็มีลักษณะที่ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานกำหนดอีกหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
เนี่ยค่ะเวลาทำการไม่ตรงกับที่ได้รับอนุญาต
ไม่ได้แสดงป้ายสอบถามอัตราค่ารักษาพยาบาลประกาศสิทธิ์ผู้ป่วย
เวทระเบียนไม่ตามกฎกระทรวงไม่ขออนุญาตโฆษณาในช่องทางสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ
เรื่องต้นมีคำสั่งปิดสถานพยาบาลนี้ชั่วคราว สามสิบ วันมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
หรือจนกว่าจะดำเนินการให้ถูกต้อง
ส่วนร่างน้องนิวเนี่ยเดินทางไปถึงบ้านโศกแดงในอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดแล้วอะค่ะ
ครอบครัวก็มีการนำก้านกล้วยมารองลงศพไม่ให้ติดพื้น
ที่เมนวัดป่าบ้านโศกแดงนะคะ คือคุณตาของน้องนิวอะค่ะ
เล่าให้ฟังด้วยว่าก่อนที่จะไปผ่าตัดแก้จมูกเนี่ย

เอานกมาฝากเลี้ยงด้วย ชื่อเจ้า ลำไย กับเจ้าน้อยหนาผิดปกติมันบ่ ล่าเริง มามา
นี่ค่ะสีเทากับสีอมขาวหน่อย

ใช่ค่ะ เป็นนกแก้วเนอะ น้อยหนา เป็นนกกระตั้วเห็นบอก
ส่วนน้องลำไยเนี่ยเป็นนกแก้วพันธแอฟริกันเกร

ก่อนกลับยังไปรูปหัวไปเล่นหัวหมาที่บ้านอยู่เลย

ก็ไม่มีใครรู้สึกว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น
หมาตัวนี้แหละค่ะที่น้องมาเล่นด้วย
เราส่งเนเนติชาวไปคุยกับแพทย์ผู้ชำนาญการด้านการเสริมจมูกนะคะ
เขาบอกว่าถ้าดูจากรายละเอียดข่าวย้ำว่าดูจากรายละเอียดข่าวเนาะ
ซึ่งภาวะนี้เนี่ยมันไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยค่ะ
เป็นเรื่องความผิดปกติของโรคทางพันธุกรรมที่ส่งต่อในครอบครัว
จะเกิดหรือรู้ว่าเป็นก็ต่อเมื่อมีการดมยาสลบ

หลายเคสที่เกิดขึ้นก็มีเหมือนกันนะ

ที่ต้องมีการดมยาสลบแล้วปรากฏว่าแพ้แล้วเสียชีวิต

ซึ่งเป็นเคสที่เกิดขึ้นน้อยมาก
ต่อหนึ่งแสนคนเลยก็ว่าได้ค่ะ
ภาวะนี้นะคะเป็นภาวะที่เราไม่สามารถรู้มาก่อนได้เลยเนาะ
ถ้าคนไข้เดินมาหรือว่าคนทั่วไป
ก็จะไม่มีอาการสังเกตเนาะว่าเป็นมีภาวะนี้ซ่อนอยู่ในร่างกายหรือเปล่านะคะ
ซึ่งภาวะนี้เป็นเรื่องของความผิดปกติทางโรคทางพันธุกรรมที่ส่งต่อทางครอบครัวนะคะ
มันจะเกิดขึ้นหรือมันจะรู้ก็ต่อเมื่อเรามีการดมยาสลบ
ใช่มันมันจะพูดว่าเป็นการแพ้ยาสลบไหม
มันไม่ใช่ภาวะการแพ้ยาสลบนะคะ
แต่ว่ามันเป็นการที่พันธุกรรมตัวนี้
มันไปทำให้ตัวรับแคลเซียมในเซลล์ผิดปกติ
คือมันคืออาการแพ้ยาอย่างหนึ่ง

ซึ่งปกติเราจะรู้ว่าเราแพ้อะไรหรือไม่แพ้อะไรก็ต่อเมื่อ เราได้ได้เจอกับมันได้ลองใช้ได้ลองกินเราถึงแล้วมีอาการเกิดขึ้นเราถึงรู้ว่าแพ้ถูกไหมคะ หรือไม่ต้องมีการ
อย่างเช่นแพ้อาหารชนิดไหนใช่แต่แพ้ยาสลบเนี่ย
คุณหมอบอกปกติเขาก็ไม่ค่อยได้เทสกัน
ถูกค่ะเพราะมันต้องมีการรมยาสลบไง
มัน มีคำถาม ก็คือเอาแล้วน้อง เขา ยาสลบมันไม่ใช่ภาวะการ
เขาน่าจะผ่านการผ่าตัดแล้วเขา เขาไม่เคยใช้เหรอ
ส่วนใหญ่ถ้าทำจมูกแบบซิลิโคนจะใช้การฉีดยาชา แต่ครั้งเนี้ย
แต่ครั้งนี้คือต้องมีการผ่าแล้วเอากระดูกซี่โครงมาใส่ในจมูก
ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่ขึ้นมันเลยต้องมีการดมยาสลบและใช้เวลานาน
หรือก่อนหน้านี้อาจจะเคยผ่านการดมยาสลบแต่อาจจะเป็นคนละยี่ห้อคนละตัวยาหรือเปล่า

แต่เอาเป็นว่าพอพอมันเจอแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเคสหนึ่งในแสนคุณหมอบอก
ใช่ค่ะคือเจอได้ยากแต่ก็มีโอกาสเจอ
ทางคดีนะคะทางผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกรก็บอกว่า
เดี๋ยวจะต้องมีการทำการชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แน่ชัด
แล้วก็รอผลชนสูตรอย่างเป็นทางการจากทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ ครับ
ส่วนจะเป็นการกระทำที่ประมาทหรืออะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะตรวจสอบให้ละเอียดแน่นอน
ซึ่งตอนนี้ก็มีการสอบปากคำญาติผู้เสียชีวิตแล้วก็หมอที่เขาทำการผ่าตัดแล้วค่ะ
คือในคลินิกมีหมอมีวิสัญญีใช่ไหม
ใช่ค่ะที่มีใบประกอบวิชาชีพด้วย
ผู้ที่จะเป็นคนให้ยาสลบ
แต่พอเกิดอาการช็อกน็อกแพ้ยาแล้วเนี่ย

ค่ะส่วนใหญ่เท่าที่หาข้อมูลกันมาเคสแพ้ยาสลบเนี่ย ถึงชีวิตค่อนข้างเยอะ